คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าช่วงนี้อากาศร้อนแรงใช่ไหม

วงการบันเทิงนะคะร้อนแรงยิ่งกว่าค่ะ
จากประเด็นที่บริษัทอาหารเสริมของคุณต้นหอม
จะฟ้องร้องคุณปูปรายาแล้วนะคะ
มาที่วงการลูกทุ่งก็มีเรื่องราวเช่นเดียวกันค่ะ
เหตุเพราะในห้างประจักรชัยหายทองคำ
ประกาศชัดกลางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
ถึงคู่กรณีอดีตเด็กในสังกัดอย่างคุณอาร์มชุติมา
ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่เคยแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนค่ะ
ที่จะต้องแบ่งคิวมาทำงานให้ค่ายหายทองคำเดือนละห้าครั้งค่ะ

สัญญาณแม่นะคะสัญญาแม่จึงกลับมีผลบังคับใช้
จากนี้ไปอาร์มชุติมายังติดสัญญาที่ค่ายหายทองคำ
คอนเสิร์ตออกรายการทีวี
ถ้าไม่ผ่านค่ายนะถือว่าเป็นการละเมิดค่ะ
ยืนยันว่าที่ไม่จบไม่ใช่อยากจะรังแก่เด็กนะ

แค่รักษากติกาตามข้อตกลง
ทุกฝ่ายก็ทำงานตามบทบาท
แต่คู่กรณีกลับละเลยเพิกเฉยท้าทายด้วย
คุณประจักษ์ชัยเขาว่ากันแบบนั้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทนายความฝั่งในห้าง
ก็บอกด้วยว่าอาร์มนั้นต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ายหายทองคำจำนวนเงินสามล้านบาททีเดียว
ตอนนี้ค่ะทีมกฎหมายกำลังยื่นเรื่องให้สารวินิจฉัยชี้ขาดนะคะ
ย้ำว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีเนาะนะคะ
กับน้องอาร์มกับค่ายหายทองคำก็แล้วแต่
คราวที่แล้วโดนฟ้องไป ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
คราวนี้ขอโดนฟ้องสามล้านบาทหน่อ
แต่ว่าทีนี้ค่ะก็ต้องไปฟังทางน้องอาร์มด้วยนะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ
ว่าทำไมถึงไปร่วมงานให้เขาไม่ได้
เชื่อว่าเดี๋ยวน้องอาร์มคงจะมีความเคลื่อนไหว
ให้เราได้ติดตามกันนะคะคุณผู้ชม